กลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปนะคะว่ากระแสละครเขาแรงจริง
จากบุภเพสันนิวาสกลายเป็นบุภเพอารวาส
ทำให้ทุกคนอยู่บ้านไม่ติดเลย

ว่าต้องออกรับงานอีเวนต์งานละครแม้กระทั่งรุ่นใหญ่นะอย่างคุณขุนเหล็ก
ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นคุณขุนเหล็กนะฮะ
หรือว่าคุณพ่อของคุณแกงส้มนั่นเอง

พ่อแท้ของคุณแกงส้มนะคะ
บอกเลยว่าตอนนี้คุณพ่อละครแน่นเวอร์ค่ะ

โอ้โหบอกเลยว่าแซงหน้าความฮอตลูกชายไปหลายโค้งเลยค่ะ
แล้วคุณพ่อมาแรงขนาดนี้คุณลูกจะว่าไงดีคะ

ก็จ้างงานพ่อผมไปเยอะนะครับพ่อผมจะได้ไม่เหงานะครับ

พ่องานเยอะกว่าลูกตอนนี้ละครมีกี่เรื่องนะคะ

ใช่เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง

มีโอกาสได้แบบไปออกอีเวนต์บ้างไปออกรายการบ้าง

เขาก็อยู่ในวงการมานานเนอะแล้วก็เล่นเป็นแบบบทพ่อบทอะไรอย่างนี้มาเยอะ
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เหมือนทุกคนจำเขาได้จริง
มีโอกาสที่คุณพ่อกับลูกชายได้ร่วมงานกันไหมคะเล่นละคร
จริงรออยู่มากเลยนะกับการที่เราจะได้เล่นละครด้วยกัน

แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อดังแล้วพ่อคงไม่อยากเล่นกับผมแล้วอะเดี๋ยวนี้
อย่ามาเปรียบเทียบกันพ่อลูกนะแกงส้มละครเรื่องเดียวเองคุณพ่อสิบเอ็ดเรื่อง
คือมันต่างกันมากเลยนะคือต้องยอมรับว่าเป็นผลพวงมาจากบุเภสันนิวาส
แต่คือดีแล้วนะทำให้คุณพ่อเนี่ยไม่เหงาไม่เครียดด้วย
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพ่อจะจำตัวชื่อละครได้ครบไหมสิบเอ็ดเรื่อง
แต่ว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่น่าตกอย่างแน่นอนนะเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้ว
วันนี้ขอบคุณทุกข้อความเลยที่ส่งเข้ามาเขาบอกว่า
คุณเชอรี่สวยมากครับเชอรี่มาแล้วเย่เย่เมื่อวานนี้ไปว่าค่ะ